อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งถูกคนร้าย
เอาขวดโซดาไปปลาใส่บ้านรวมเก้าครั้งคุณผู้ชม
ข้ามปีตั้งแต่ปีก่อนจนถึงปีนี้

ถูกต้องถึงแม้ติดกล้องวงจรปิดรอบบ้านสิบหกตัว
จับไม่ได้ไปแจ้งความคดีก็ไม่คืบครับ
นี่เป็นภาพวงจรปิดคุณผู้ชมดูเอาละกันฮะ
นี่เห็นเลย ก็เห็นคนทำนะแต่ว่าทำไมจับไม่ได้
นั่นดิฮะนี่ฮะชัดเจนครับ
ก็เป็นภาพวงจรปิดซึ่งให้เห็นภาพของชายหนุ่มคนหนึ่ง
ขี่รถจักรยานยนต์มานี่มีสองมุมนะอันนี้อีกมุม
อย่างที่บอกไปเขาติดกล้องสิบหกตัวรอบบ้าน
เห็นทุกมุมฮะ คือแค้นใจมากอะ
ไปทำอะไรกันมา ถูกไหมทำไมต้องมาปลาใส่บ้านฉันแล้วขวด ขวดแก้วขวดโซดา
โซดาโซดานะฮะขับรถมาดีไปจอดบริเวณหน้าบ้าน
เสร็จก็ไปอ่าสักพักหนึ่งก็ชะลอความเร็วลง
อย่างที่เห็นไปจอดหน้าบ้านเหตุเกิดในซอยอนามัยงามเจริญสามสิบสองเขตบางขุนเทียน
แล้วก็หยิบขวดโซดามาปลาใส่
ถ้าเราอยู่บ้านหลังนี้เราก็หลอนนะคือเขาเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
อันนี้ครั้งนี้สองขวดนะเนี่ยล่าสุดตรงนี้นะฮะ

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นค่ำของวันที่เจ็ดมกราคม
คุณผู้ชมอย่างที่บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก

เขาบอกว่าตอนแรกที่เกิดเหตุก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร
สงสัยเป็นวัยรุ่นคึกขนองทั่วไปหรือเปล่า

คนร้ายนำขวดโซดามาปลาใส่บ้านต่อเนื่องเลยอะ
นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วนะ
เดือนนี้เดือนเดียวโดนไปสี่ครั้ง
พอเดือนตุลาคมโดนไปอีกหนึ่งครั้ง
เดือนธันวาคมมาอีกสามครั้ง
และล่าสุดปีใหม่แล้วเจ็ดมกราคมก็ยังมาอีกหนึ่งครั้ง

จนถึงไม่เกินสามทุ่มมาแล้ว
แม้ว่าบ้านเธอจะไม่ได้รับความเสียหายมากนัก

ก็อยู่กันอย่างหวาดระแวงไงคุณ
ไม่มีความสุขเลยเพราะว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นอีก
ก็เดินทางไปแจ้งความไว้ตั้งแต่เดือนธันวาคม

และยังไม่สามารถจับคนร้ายได้ด้วยค่ะ

ฟังเสียงของคุณรัชนีเจ้าของบ้านกันหน่อยค่ะ

คิดว่ายังไงปลอดภัย
แต่ก็มาเกิดอีกหลังจากแจ้งความแล้วมาเกิดอีกสามครั้งอะ
มันก็เหมือนว่า เราไม่รู้จะทำยังไงนะ

เพื่อว่า เอาคนที่ลงมือ
และตามหาคนว่าจ้างหรือไงเงี้ย

ถ้ามีปัญหาอะไรเราแก้ไขได้เราจะได้แก้ไข
ถ้าปล่อยอย่างนี้ มันไม่สบายใจอะ
อยู่แบบวิตกกังวลตลอดกลัว

เพราะว่ามันไม่ใช้ชีวิตไม่ปกติ

คือนี่คือขวดโซดาแต่ต่อไปจะปลาอะไรเข้ามาล่ะ

หรือว่าเขาจะทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้

ยังสถานีตำรวจนครบานท่าข้าม

ก็ได้รับการเปิดเผยจากร้อยตำรวจโทพานุวัฒน์สังทองพนักงานสอบสวน
บอกว่าตอนนี้ก็ออกไหมจับชายในภาพวงจรปิดแล้ว
แต่ว่าต้องใช้เวลาอีกสักระยะ
เพราะว่าภาพที่ได้มายังไม่ชัดเจนพอนะคะ

เธอก็อยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กจนโต
และครอบครัวก็ไม่เคยมีปัญหากับใครที่ไหนมาก่อนนะคะ
ใจจริงก็อยากให้ได้ตัวคนในรูปแล้วมาพูดคุยกันไง
กลัวว่าเป็นการปลาผิดบ้านหรือเปล่า
อย่างน้อยก็พูดคุยกันสาเหตุคืออะไร

อย่างนี้นะฮะเพราะว่าปลาถึงเก้าครั้งทีเดียว